อุบัติเหตุบางทีเล็กน้อย
บางทีอย่ายองอย่ามองข้ามนะ
เพราะอะไรไอ้ฝาท่อบางทีที่บอกว่ามันยังดูใหม่อยู่ดูโอเคเดินไป

แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝาท่อเก่า

ติดตามเลยในช่วงตลอดพา แปด พาแปด เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วนะเนี่ย แทบจะแบบ
เหมือนเหมือนวุบเวทีไฮดรอลิกอะ วุบลงไปเลยอะ เออไม่ทันได้ตั้งตัวเพราะอะไรก็คิดว่ามันยังไหวอยู่

ยืนทำงานทำนู่นทำนี่ตรงนี้ทุกวัน
วันหนึ่งมันไม่ไหวร่วงลงไปแล้ว

มันคว่ำปิดคว่ำปิดอีกต่างหาก
โอ้โหแล้วลงไปทั้งตัวอย่างเร็วอย่างแรง

ถ้าเกิดสลบอะไรไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็

คุณสัญลักษณ์นะครับเขาเล่าว่าวันนั้นน่ะ

ฝาบ่อฝาท่อตรงนั้นที่เป็นที่เก็บน้ำฝนเก่า
ซึ่งอยู่ในสภาพที่ผูกพังมากแล้ว
ไอ้ฝานั้นมันรับไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชม
ก็เลยพังฝาแตกคุณแม่ร่วงลงไป
ยังเคราะห์ดีนะวันนั้นหลานอยู่บ้าน
เลยช่วยดึงขึ้นมาได้ทัน โอ้ยยังมีคนเห็นนะ
ใช่แล้วอย่างที่ผมบอกถ้าไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้เนี่ยคือ
ไอ้หม้อนั้นมันมันพับมัน คว่ำใส่ปิดพอดีอีกต่างหากอะ มันคว่ำ ใส่อะ

เนี่ยภาพเหตุการณ์มันน่ากลัวอันตรายเพราะเนี่ย

แล้วบ่อเนี่ยเขาบอกว่าสร้างมาสามสิบปีแล้ว
เก่ามากแล้วด้วยเอามาให้ดูกันแบบนี้ผมเข้าใจ
เดินผ่านทุกวันไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะไร
แต่บางทีมันมีเพราะว่ามันเก่ามากแล้วเราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นในวันไหน
ก็หมั่นเช็คสภาพกันด้วยกับข้าวของในครัวเรือน